ส่วนเรื่องนี้ก็มาจากปืนอีกเช่นเดียวกันนะคะ
คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมีตำรวจสามนายไปเที่ยวผับค่ะ
แล้วก็ไปมีปัญหามีเรื่องกับนักเที่ยวค่ะชุนละมุนกัน
แล้วสุดท้ายเรื่องนี้จบลงด้วยการที่ตำรวจนายหนึ่งเอาปืนยิงขึ้นฟ้าค่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดในผับแห่งหนึ่งนะคะที่ถนนศรีนครินทร์ที่สมุทรปราการ
คุณผู้ชมคะกลางดึกประมาณตีสองของวันที่ สิบสาม มีนาคม
คือตอนนี้ไม่มีใครรู้นะคะว่ามีตำรวจมามาเที่ยวด้วยนะคะ
นายทศพรมีสัตว์หรือว่าในต้องเนี่ยเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเขากับเพื่อนแปดคนก็มาดื่มสังสรรค์กันนะคะ
แล้วโต๊ะข้างเนี่ยนะคะก็มีการโวยวายด่าทอใส่
คนในกลุ่มเขาคนนึงเนี่ยก็เลยเข้าไปเคลียร์
โดยที่ไม่รู้ว่าสามคนในโต๊ะข้างเนี่ยเป็นตำรวจเขามารู้ทีหลังนะคะ
แต่ไปเคลียร์ไม่ลงตัวค่ะก็ยังมีการด่าทอโวยวายไม่หยุดค่ะ
ฉัดชัยหรือว่าในโอ๊ตในกลุ่มเขาก็เลยพุ่งเข้าไปตบหน้า
ซึ่งคนที่ตบหน้าที่เขาไปตบหน้าเนี่ยก็คือสิบตำรวจเอกสรันพงศ์
หลังจากนั้นก็ชุนละมุนกันอย่างที่เราเห็นในคลิป วิดีโอนี่แหละค่ะนะคะครับ
ตำรวจเอกสุภกรเนี่ยพยายามจะห้ามปรามแต่ว่ามันไม่หยุดนะคะ
คือมันมีมันแทบจะมีการบานปลายเกิดขึ้นสุดท้ายก็เลยเอาอาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าค่ะ
หลังจากนั้นก็ชุนละมุนกันอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
ไม่นานตำรวจสายตรวจสพเมืองสมุทรปราการมาระงับเหตุ
ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกลับค่ะพอตำรวจมาเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกลับ
ตัวเขาเองก็บอกว่าคิดว่าเรื่องมันจบแค่นี้เพราะไม่มีใครไปแจ้งความ
ผ่านมาเจ็ดวันวันที่ยี่สิบมีนาคมปรากฏว่าตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ
เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
วันนั้นเนี่ยถึงได้รู้อ้อว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นตำรวจ

เขาก็เลยแจ้งความกลับค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ก็มีผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นบอกว่า
ไม่มีอะไรไม่ด่า แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึง
ตอบมาว่า ถ้าเกิดจะมีแล้วจะเป็น น้องชายผมก็เลยตบหน้ามัน
เพราะมันพูดมาอย่างนี้ พอตบเสร็จปุ๊บมันต่อยน้องผมปากแตก
เมื่อมันต่อยน้องผมเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ยอมเมื่อน้องผมโดน
ผมก็บวกบวกกันให้ดูตามคลิปแล้วกันครับ
ว่าใครผิดใครถูกนะครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ยิงปัญหามันก็จบ
ทางภูมิกับสภเมืองสมุทรประการเนี่ยนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วบอกว่าตำรวจที่ยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่คู่กรณีเนี่ย
แล้วก็ตำรวจที่ชกต่อยกับคู่กรณีเนี่ยทั้งคู่สังกัดสภ.สำโรงเหนือค่ะ
ส่วนอีกนายหนึ่งสังกัดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
พกพาอาวุธปืนไปในทางเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และยิงปืนในที่สาธารณะ
ส่วนความผิดทางวินัยนะคะก็ส่งเรื่องส่งสำนวนเบื้องต้น
ให้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดพิจารณา
เบื้องต้นทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
มีคำสั่งให้ตำรวจทั้งสามนายมาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
รวมถึงผับที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะก็ถูกสั่งปิดแบบไม่มีกำหนดด้วย
เพราะว่าต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงว่ามีการปล่อยประละเลย
ให้นำอาวุธปืนเข้าไปในร้านหรือไม่
ซึ่งถ้าพบความผิดเจ้าของร้านก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ